นาทีระทึกกันหน่อยกับเหตุการณ์รถโดยสารที่บรรทุกสามเณรกว่าหกสิบชีวิตมาแล้วเบรกแตกค่ะ

กรี๊ดกันสนั่นเลยค่ะ ทั้งผู้ปกครองทั้งเณรที่อยู่บนรถเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากคุณชิสา
ก็นึกว่าโอเคผ่านไปได้ แต่สุดท้ายมันยังไงเออ แต่
มันไหลค่ะเพราะบรรทุกน้ำหนักไปเกิน

ใช่แล้วสักพักไหลย้อนกลับมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่นี่ คันเขียวรู้แล้วคันเขียวรู้แล้ว ถอยไปเลย
แล้วนี่ผู้คนก็วิ่งแตกตื่นบางคนพยายามจะช่วยสามเณรได้อยู่ข้างใน
รถบรรทุกก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ค่ะผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนำมาโพสต์เอาไว้
บอกว่าตอนนั้นรถกำลังนำสามเณรที่บวชภาคฤดูร้อนอยู่หกสิบชีวิต

ซึ่งตรงนี้มันเป็นเส้นทางลักษณะว่าลาดชัน

แต่จังหวะนั้นรถเกิดเบรกแตก
คนขับไม่สามารถบังคับรถได้ค่ะ
รถมันก็เลยไหลไหลมา
แล้วผู้ปกครองที่ยืนอยู่แถวนั้น
ใจนะหลายคนพยายามวิ่งเข้าหารถเลย

ขึ้นเขาวัดภูเขาหลง
เป็นมุมที่เหมือนกับรถมันจะขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้

ล้อเหยียบเลยนะ โอ้โห

หลายคนตั้งคำถามว่าจังหวะที่รถไหลลงมานั้น
ทำไมสามเณรในรถกลับดูนั่งนิ่ง
คือบางคนเนี่ยที่อยู่ข้างในดูนิ่งนะคะแต่มีสามเณรสองรูปออกมาจากรถเห็นไหมคะ ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะสามเณรยังเด็กอยู่อาจจะไม่รู้จะทำยังไง
เอาจริง ก็ไม่ต้องเป็น เด็กหรอกผมว่า ผู้ใหญ่ บางทีก็ไม่รู้ ทำยังไงแต่ แต่ เออตกใจ อะ ก็ ทำตัวไม่ถูก นะ
จริงไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้หลายคนคือคงไม่ได้ตระเตรียมมาใจมาก่อน
เพราะมันเกิดขึ้นเร็วเพียงเสี้ยววินาที ส่วนผู้ชายเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ ครับ
เขามาตอบคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหนักหรือไม่มีใครเสียชีวิต
อาจจะมีเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็อาจจะตกใจกันนะคะ
ส่วนบาทพระที่ที่มีมาด้วยเนี่ยนะก็ถูกรถเหยียบเสียหายนะส่วนคนไม่เป็นอะไรมาก
ไม่เป็นไรบาทพระหาซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เอามาเตือนใจให้เราระมัดระวัง
เฉพาะเรื่องของการเช็ครถแล้วยิ่งรถใหญ่ด้วยอย่างนี้ต้องตรวจสอบบ่อยนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้มีคนบอกเหมือนกันว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากบรรทุกน้ำหนักเกิน
อันนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันบางทีต้องให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของการบรรทุกตามกำหนด
หนึ่งเหตุเราฝากเตือนเป็นประจำฝนตกน้ำท่วมนะฮะ
มีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาเลนขวาสุด
ก็คิดว่าคงจะไม่มีเหตุน้ำทงน้ำท่วมแต่ถนนมันลื่น
แล้วดันไปเจอตรงจุดที่มันเป็นแอ่งน้ำเหมือนน้ำท่วมขังก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ เนี่ยฮะมา
คือถ้ามาเร็วมากอะล้อมันลอยนะ มันเหินน้ำนะ แล้วทีเนี้ย อืมค่ะ

พอล้อมันเหินไปแล้วไงก็เลยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
รถกระบะคันนี้ขับมาตามถนนเส้นมุ่งหน้ามีนบุรีกรุงเทพมหานคร
ใกล้กับจุดตัดซ้ายไปจังหวัดฉะเชิงเซา
อย่างที่ผมบอกฮะบริเวณพื้นผิวถนนเนี่ยมันมีน้ำท่วมอยู่ด้วย
ยิ่งทางฝั่งขวาสุดผมเข้าใจนะบางจุดมันมันระบายน้ำไม่ทัน ตรงนี้เลยมันเริ่มจากตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วพอเอารถไปอยู่ ไปชนเกาะกลางถนนก่อน ตรงนี้เห็นไหม
อาจจะมีเฉียวเสาไฟนิดนึงแล้วก็ กระเด็นออกทางด้านซ้ายสุด
ผมเข้าใจว่าคงจะเป็นช่วงการหักพวงมาลงพวงมาลัยอะเนาะ
เนี่ยฮะเอามาฝากเตือนกันเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงสักแปดโมงเช้า
ของวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
นี่คือแบบมีสตินะ ใช่ยังพอมีสติอยู่นะครับ
เจ้าของรถเขานำคลิปนี้มาโพสต์ลงติ๊กต๊อกด้วยตัวเขาเอง
ก็มาฝากเตือนภัยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่ว่าไม่มีรถตามหลังมาด้วยความเร็วนะ